เอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็ แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยครับแน่นอนครับครับ ค่ะ
ท่านแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวแล้วก็คนรู้จักของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บครับ
พลเอกประวิทย์เนี่ยบอกว่าหลังทราบข่าวนี้ท่านตกใจ
ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นโดยมีสาเหตุมาจากยาเสพติด
พลเอกประวิทย์บอกรัฐบาลพยายามช่วยเหลือคนที่ติดยาทั้งหมดและพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทีนี้ครับคุณผู้ชมช่วงหนึ่งเนี่ยนักข่าวถามพลเอกประวิทย์ว่าที่คนร้ายปลิดชีพตัวเอง
มันถือเป็นเรื่องดีหรือเปล่าเพราะทำให้ไม่เกิดความสูญเสียจากเหตุการณ์นี้เพิ่มขึ้น
พลเอกประวิตรตอบว่า ไม่ใช่หรอกไม่ได้โชคดีเพราะลูกและเมียของคนก่อเหตุก็ถูกยิงเสียชีวิตไปด้วย
ท่านรองนายกยังถามกลับไปยังนักข่าวด้วยว่าได้ดูรูปหรือยังเป็นภาพสะเทือนใจมากนะ
ส่วนที่คนก่อเหตุเป็นอดีตตำรวจนั้น เรื่องนี้พลเอกประวิตรตอบอย่างไรฟังจากปากท่านครับ
ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ก็ เข้า
ก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วรวมทั้งครอบครัวเขาด้วยนะครับทั้ง ภรรยาลูกเขา เราก็แสดงเราไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยเนื่องจากยาเสพติดนะครับก็เราเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือประชาชน ผู้ติดยาเสพติดทั้งหมดอยู่แล้ว นะครับ คดีนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ย ปิดชีพตัวเองไปหรือว่าโชคดีไหมคะที่แบบไม่ทำให้ชาวบ้านต้องเสียชีวิตเพิ่มเพราะว่าตอนแรกก็
ไม่โชคดีแล้วครับเสียชีวิตต้องดูดูคุณดูรูปหรือยัง

ท่านรองคะเป็นอดีตตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำยังไงล่ะฮะก็คนมันติดยา
ก็คนมันติดยา ท่านรองประวิตรท่านบอกนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปคือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องยาเสพติดอาจจะเป็นปัญหาที่ยังแก้ได้ไม่ถึงต้นเหตุนะฮะและแม้ว่าเหตุการณ์เศร้าสลดครั้งนี้จะเกิดขึ้นที่จังหวัด หนองบัวลำพูเนี่ยแต่ผู้ว่ากทมอย่างอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์อืม ครับ
ก็ได้ทวีตข้อความผ่าน Twitter เหมือนกันครับแล้วก็โพสต์ Facebook ด้วย อาจารย์ชัชชาติเนี่ยแสดงความเสียใจแล้วก็บอกว่าการสูญเสียลูกคือโศกนาฏกรรมที่รุนแรงที่สุดของพ่อแม่ อืม
ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บทุกคน และขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลาที่หดหู่โหดร้ายนี้ไปได้ครับ อืม
ที่พูดถึงเรื่องของความหดหู่ของชาวหนองบัวลำพูแล้วก็เกี่ยวข้องไปถึงเรื่องของการแข่งฟุตบอลไทยลีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีคุณผู้ชมถามที่มาที่ไปมาคืออย่างนี้ครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยคือเราก็ทราบว่าหนองบัวลำพูเนี่ยก็ประสบปัญหาของอุทกภัยเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยมีการประกาศยืนยันไม่เลื่อน ครับ
ไม่เลื่อนการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมหนองบัวพิชยะนะครับกับ บี จี ปทุมฮะ กับ บี จี ปทุม ครับ
แล้วปรากฏว่าพอเกิดเหตุนี้เนี่ยทำให้รองประธานสโมสรหนองบัวพิชยะนะ ครับเปิดเผยว่ามีการยื่นเรื่องไปยังบริษัทไทยลีกจำกัดเพื่อขอเลื่อนการแข่งขันนะครับอืม
แต่ยังไม่สรุปว่าจะเลื่อนหรือไม่นะครับ
ยังไงก็เดี๋ยวแฟนบอลก็รอรับฟังข่าวนี้ด้วยเพราะว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมครับ
เป็นนักฟุตบอลของทีมหนองบัวลำพู ในยุคที่ก่อร่างสร้างทีมขึ้นมา เขาถึง ได้ขอเสนอเรื่องนี้ไปยังบริษัทไทยลีกนะฮะ อ๋อ ครับ
ต้องขออภัยด้วยผมแทรกเรื่องนี้เข้ามาเพราะว่าพูดถึงเรื่องของ ขวัญและกำลังใจของคนหนองบัว
ก็เดี๋ยวรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ฟังว่าอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมพูดอย่างไรกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็รับบาดเจ็บจากกรณีเหตุ ที่หนองบัวลำภู ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดนะแล้วก็ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเรื่องนี้เกิด ยิงกราด ครับ
อาจารย์ชัชชาติก็บอกอีกว่าเหตุการณ์ นี้เนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องหารือกันว่าจะมีมาตรการเตรียมตัวดูแลป้องกันยังไง ฮะ
เพราะว่าท่านก็เป็นห่วงเรื่องพฤติกรรมเรียนแบบ
โดยเฉพาะก่อนหน้านี้เวลามีเหตุกราดยิง
ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศ
แทบไม่มีนะฮะที่เหยื่อเนี่ยเป็นเด็กเล็กขนาดนี้และเป็นจำนวนมากด้วย
ใช่ค่ะนี่แหละผู้ว่าชาติชาติก็เลยย้ำนะคะว่า
อาจจะต้องมาทบทวนกันแล้วก็อาจจะต้องมีการซักซ้อมแผน
เชิญเหตุกราดยิง ถ้ามันเกิดขึ้นกับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ครับ
แม้ว่าจะมาทำหลังจากเกิดเหตุก็ตามแต่อย่างที่บอกค่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
แล้วมันไม่รู้ไงว่าพอมันเกิดแบบนี้แล้วเนี่ย
หลังจากนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหม
คือบางทีบางสื่อต่างเขาก็มีการวิเคราะห์นะคะ

หลังจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่าสี่คนขึ้นไป
แล้วนับไปอีก สิบสาม วันมักจะเกิดเหตุการณ์ที่ลักษณะใกล้เคียงกันอีก
เรื่องนี้เนี่ยผู้ว่าชัชชาติก็พูดนะคะบอกว่าอาจจะต้องมีการหารือ
กับทางด้านพลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรีแล้วก็พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็จะต้องถอดบทเรียนเรื่องความปลอดภัยให้มากขึ้นนะคะเ พราะว่าอันนี้ผู้ว่าบอกเลย กรุงเทพมหานคครับอืม

คุณพ่อคุณแม่มาฝากไว้ให้ดูแลช่วงกลางวัน

คือเอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาเราได้ยินข่าว

อันนั้นเนี่ยถือว่าเขาก็มีเหตุเกิดขึ้นเนือง

แต่ครั้งนี้กลายเป็นชาวต่างชาติ
ที่เขาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
ที่เกิดความสูญเสียและเกิดขึ้นกับเด็กมากมายขนาดนี้
แล้วศูนย์เด็กเล็กเนี่ยก็อาจจะเป็นสถานที่ที่การป้องกัน
หรือว่าการรักษาความปลอดภัยไม่ได้แน่นหนาอะไรมากนักด้วยนะ